คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปจากกล้องหลังรถของคันนี้หน่อยนะฮะ
แม่เขาก็ขับมาดีจับภาพอุบัติเหตุข้างหลังได้เพราะอะไร
มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเขาก็ขี่มาดีของเขา
แต่ปรากฏคันที่ขี่มาตามหลังมาเร็วมาแรง

โอ้โหคุณฮะคันนั้นมาเร็วมาแรงจนมาชนคันนี้เด้งเลยนะครับ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม คุณดูสิโอ้โหเนี่ยอยู่ก็มาเร็วแบบนี้นะครับ มาแบบ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนรัฐนาธิเบสขาออกนะครับ
ก่อนขึ้นสะพานพระนั่งเก้าที่ตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรี
เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีคนบาดเจ็บถึงสี่รายนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบผู้บาดเจ็บสี่รายเป็นชายสามเป็นหญิงหนึ่ง
มีอาการบาดเจ็บแขนขาถลอกศีรษะแตกนะครับ
โดยหนึ่งในสี่เป็นชายอายุประมาณสี่สิบปี

เจ้าหน้าที่ต้องช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

ผมขี่รถจักรยานยนต์มาตามทาง
โดยมีรถจักรยานยนต์ของสองหนุ่มสาวที่นำหน้าอยู่ครับ
จู่ก็ถูกรถจักรยานยนต์คันข้างหลังขี่มาด้วยความเร็ว
พุ่งเข้ามาระหว่างกลางเลยคุณระหว่างรถของผมกับรถของสองหนุ่มสาวโดยที่รถนั้นที่ถูกพุ่งชนท้ายอย่างแรงเนี่ยโอ้โหกระเด็นไปคนละทิศละทางเลยเพราะว่ามันเด้งต่อๆกันไปคุณ
ชนแล้วแล้วก็มันเสียหลักก็ไปชนคันอื่นนะฮะ
จนกระทั่งมีคนบาดเจ็บทั้งสี่รายแบบนี้นะครับ
หลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการเคลื่อนย้ายรถ

หลังจากนี้จะทำการสอบปากคำทั้งคนเจ็บทั้งหมดอีกครั้ง

แต่ก็ต้องสอบปากคำใครมากที่สุดรู้ไหม

ทำไมมาเร็วขนาดนี้จะแทรกกลางขนาดนี้
สุดท้ายแหมพุ่งชนอย่างกับอะไรนะลูกโบลิ่ง